อันนี้เป็นชายที่โดยสารมากับรถกระบะ
ทำร้ายชกต่อยเจ้าหน้าที่ทางด่วนนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะนายอนิรุธแสงมิตรอายุ ห้าสิบสอง ปี
ชาวบ้านแขวงคลองจันทร์ได้เดินทางเข้าแจ้งความ
กับร้อยตำรวจเอกนพดลหอมสมบัติ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
หลังถูกชายไม่ทราบชื่อทำร้ายร่างกาย

วันนี้คุณเฟื่องระดาวคลิปโหดมาให้ดูทั้ง

คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาไงอารมณ์เป็นบ่อเกิด

เหตุค่ะเกิดขึ้น แปด นาฬิกานะคะ ช่วงเมื่อวานนี้ค่ะ
โบกรถอยู่ที่ตู้เก็บเงิน๑๓

ทะเบียนหนึ่งทพุเท่านะคะผอพึ่งห้าห้าสองหกกรุงเทพ

ขับเข้ามาที่ตู้แต่ไม่สามารถผ่านได้
ก็เลยบอกให้ถอยหลังไปเข้าที่ตู้เก็บเงินสด

ครับ ก็เลยบอกว่าเอ้ยถอยหลังกลับไปไปตู้เก็บทางด่วน
แต่รถกระบะกลับถอยหลังแล้วขับไปที่ตู้อื่น
ก็เลยไม่สามารถผ่านได้อีกนะคะ
จากนั้นผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับก็โวยวายกับเจ้าหน้าที่ในช่องทางด่วน

แต่แล้วคนที่ นั่งข้างคนขับลงมาจากรถค่ะ โอ้โฮ

จากนั้นชายคนดังกล่าวก็กระชากแขน

แล้วก็ลุกขึ้นไปโดนอีกครั้งหนึ่ง

คนที่ยืนอยู่บนทางขอบทาง

พอโดนหลายครั้งแบบนี้

ซึ่งหลังจากที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็พบว่าบาดเจ็บที่ดวงตาข้างซ้าย
กล่าวว่าได้ให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
แล้วก็นำใบรับรองแพทย์มายื้อ
มายื่นอีกครั้งเพื่อใช้ในการประกอบสำนวนคดี
เพื่อยืนยันการแจ้งข้อหาว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายมาตราใดนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ทราบชื่อแล้วก็เจ้าของรถกระบะแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากต้องเชิญตัวมาสอบสวนก่อน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ